โอ้โหหลั่งไหลไม่ขาดสายเลยค่ะโดยในตอนที่โควิดมันระบาดหนักเนี่ยค่ะ
หลายคนก็ร่วมด้วยช่วยกันอย่างที่เรานำเสนอข่าวไปเนาะคราวนี้เรามาดูนางเอกคนดังกันบ้างนะคะ
คุณสิริต้าเจนเซ่นอย่างที่ทราบนะคะเขาเพิ่งคลอดลูกไปนะคะ
แต่ว่าโอ้โหเขาเรียกอะไรความจิตอาสาเนี่ยไม่หมดนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเข้าครัวทำอาหารเมนูโปรดของตัวเองนะคะ
นั่นก็คือผัดมักกะโรนีไก่ค่ะ
ซึ่งศรีริต้าบอกว่านี่เป็นสูตรเฉพาะของเธอเลยนะคะ
ตั้งใจทำให้คุณหมอพยาบาลแล้วก็บุคลากรทางการแพทย์นะคะ
ที่ตอนนี้ทำงานหนักกันมากจริงค่ะ
เธอบอกว่าเธออยากเป็นส่วนหนึ่งในการส่งกำลังใจและความรักครั้งนี้ไปให้นะคะ
โดยมอบให้กับโรงพยาบาลศิริราชจำนวน หนึ่งร้อย กล่องค่ะ
ไปดูฝีมือของแม่ครัวชื่อศรีลิต้าเจนเซ่นกันหน่อยค่ะ
นะคะเสร็จแล้วฝีมือลิต้าเอง นี่ เป็นยังไงคะเยิ้มๆน่ากินมาก นะคะแซ่บๆด้วยค่ะ อืมแม่ครัว

ส่วนทางด้านหนุ่มเกรทวรินทรนะคะแท็กมือกันกับคุณต้นจักริดและก็พี่ป๊อกโคสวิทค่ะ
อีกหลายต่อหลายคนเลยค่ะไปร่วมด้วยช่วยกันเปลี่ยนกองถ่ายเป็นห้องครัวค่ะ
ทำเมนูผัดไทยค่ะใส่กล่องไปเลยนะคะชุดใหญ่เลย
มอบให้กับคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลค่ะ
เพื่อส่งกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ช่วงนี้เหนื่อยเนอะ
ทำงานกันอย่างเหน็ดเหนื่อยเต็มที่กับสถานการณ์โควิดค่ะ
ใช่แล้วค่ะอีกหนึ่งพระเอกใจบุญของวงการนะคะนั่นก็คือไม้พัทรเดช
คนนี้เนี่ยหาทางช่วยเหลือมาทุกรอบเหมือนกัน
พอล่าสุดทราบว่าทางโรงพยาบาลราชพิพัฒน์ย่านพุทธมนตรสายสารขาดแคลนน้ำดื่ม
ก็รีบส่งมอบให้จำนวนหกพันขวดค่ะ
ให้กับทางโรงพยาบาลเพื่อนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์กับผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาล
ทั้งในส่วนของโรงพยาบาลและโรงพยาบาลสนามด้วยนะคะ
นี่ก็ได้เห็นอีกมุมนึงนะคะภายใต้เรื่องราวร้าย
มันก็ยังมีมุมดีอยู่เหมือนกันเนาะ